ริมคลองประปาคู่อลิมานะครับเรื่องของวัยรุ่นเนี่ย

ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้คือริมคลองประปานะครับ
ใกล้กับสนามเด็กเล่นตะบนนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมครับ
วัยรุ่นนะครับกลุ่มนี้แปดคนนั่งอยู่ในสนามจู่มีคนร้ายนะครับ
เป็นผู้ชายไม่ทราบจำนวนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาสามคันแล้วใช้มีดไล่ฟันครับ
ใช้วัตถุที่เป็นของแข็งไล่ตีครับจนเหตุการณ์เกิดความชุนละมุน
จากนั้นนะครับมีวัยรุ่นสองคนได้รับบาดเจ็บนะครับมีหนึ่งคนนอนนิ่งอยู่กับพื้นสนามย่า
จากนั้นคนร้ายก็หนีไปนะครับใช้ความมืดหนีไป
เหตุเกิดช่วงตีสองของยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ต่อมาตำรวจสพเมืองนครปฐมได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมบอกว่า
มีวัยรุ่นสองคนนะถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บส่งตัวมาที่โรงพยาบาลก็ไปตรวจสอบ
หลังจากตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอริเก่ากันแล้วขี่รถผ่าน
ก็เกิดเขม่นกันแล้วก็ลงมือทำร้ายกันจนได้รับบาดเจ็บ
คืนเกิดเหตุชวนเพื่อนห้าคนเป็นผู้ชายห้าผู้หญิงสาม นะครับมาคุยกัน
มีกลุ่มคู่อรินะครับขี่รถจักรยายนตามมากว่ายี่สิบคน
เข้ามาถามหาเอ้ยโม่อยู่ไหนนะครับแต่ในกลุ่มไม่มีใครชื่อโม่ไงคุณผู้ชม
คนร้าย สามสี่ คนนะครับก็ไม่มีคนชื่อโม่
แต่ก็ลงจากรถมาถือมีดถือไม้เบสบอลแล้วก็หมวกกันน็อก
ตรงเข้ามาที่กลุ่มของเขาใช้มีดฟันเพื่อนของเขาจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเขาเนี่ยถูกเอาหมวกกันน็อกฟาดนะครับแล้วถูกตีด้วยไม้เบสบอล
แล้วก็ถูกด้ามมีดฟาดที่หัวนอนนิ่งอยู่กับสนามย่านั่นแหละ
เด็กชายบีเล่าต่อบอกว่าเคยเคยรู้จักกับกลุ่มคนร้าย
เพราะเป็นอริเก่ากันนะครับกลุ่มคนร้ายเนี่ย
เคยมาไล่ยิงเขาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาจากปัญหาไม่ชอบหน้ากัน
ส่วนแม่ของเด็กชายบีฝากถึงตำรวจนะครับก็ขอให้ช่วยติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนิน คดีโดย เร็วนะครับเพราะว่าทำแบบนี้แม่บอก อะ เอาจริงๆเลยก็ คือไปหา หญิง
เนี่ยไม่เห็นกลัวกฎหมายเลยเดี๋ยวจะมาก่อเหตุซ้ำอีกครับ